คุณผู้ชมคะยินดีกับคนที่ถูกรางวัลเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็คนที่ถูกรางวัลเนี่ยเขาก็จะไปแก้บนกันถูกไหม
โชคได้ลาบแล้วจะพาไปดูที่อ่างทองค่ะ
มันมีเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยแฝงร่าง

คือเนี่ยเธอร้องห่มร้องไห้แล้วก็นั่งพิงเก้าอี้แงนหน้าหงายหน้าไปข้างหลัง

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่วัดโบดราชศรัทธา
ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชุดชมพูเนี่ยนะเธอเดินทางมาจากกรุงเทพ
ตั้งใจเลยว่าจะมากราบไหว้ต้นตะเคียนคู่
เพราะว่าเธอได้โชคได้ลาบก้อนโตมาแล้วไงคะ
แล้วต้นตะเคียนคู่อันนี้อายุเป็นร้อยปีเลยนะ
ซึ่งเป็นต้นตะเคียนคู่ที่ยืนต้นตายแล้วก็มีการตกน้ำมัน
เพราะว่าเธอบอกว่ามีแม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดามาเข้าฝัน
พอเธอเตรียมเธอถูกโชคเธอได้โชคได้ลาบเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเธอก็เลยจะมาแก้บน
พอตอนที่เตรียมอยู่เนี่ยกำลังจุดทูปบอกแม่ย่า
จู่ก็เหมือนกับมีการแฝงร่างแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาได้โชคได้ลาบจากแม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาเนี่ย
ก็มาแก้บนกันเป็นจำนวนมากเหมือนกันค่ะอันนี้จุดหนึ่งที่อ่างทอง
อีกที่หนึ่งที่กาญจนบุรีคุณสืบสกุลฮือฮาเหลือเกินกับบ่อน้ำผู้โซดา
แน่นอนนะฮะ เออนี่ค่ะที่ห้วยกระเจ้าเนี่ยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็มีการปรับคันดินรอบบ่อเสริมฐานไง
ให้สามารถที่จะไปเดินชมน้ำพุได้ทั้งสองบ่อ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะ มันก็มองดูสวยงามมากขึ้น
แล้วน้ำผู้โซดาเนี่ยเขาก็ปรับวาวให้มีแรงดันน้ำเนี่ยน้ำก็จะได้พุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมจากเดิมมันพุ่งมาห้าเมตรใช่ไหม
ก็จะปรับให้สูงเป็นสิบเมตรถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยก็สูงกว่าเสาไฟนะคุณผู้ชมนี่ค่ะแต่ว่าที่ชาวบ้านเขาดีใจเพราะอะไร นี่ฮะเลขทะเบียนรถ
โอ้โหทะเบียนรถคันนี้เลยค่ะเลขท้ายสองตัวศูนย์สามนี่แหละแล้วเมื่อวานเนี้ยทางอธิบดีกรมทรัพยากร น้ำบาดาลเนี่ยเขาก็บอกตัวเลขว่า ความลึกของบ่อที่มันลึกลงไปจากพื้นดินเนี่ยนะ สามร้อยสามเมตร ครับอืม
คันเมื่อกี้เลข ทะเบียนรถศูนย์สามเก้า นะฮะคนก็เลยไปซื้อกันฮะ ซื้อเลขท้ายสองตัวสามเก้า แล้วเขาบอกว่าออกจริงๆนะฮะ ใช่ไหมคันนี้สามเก้าใช่ไหม เออ ค่ะ เออใช่
ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ
ใบ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ล้านค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะไม่ค่อยได้เห็นข่าวแบบถูกตัวเลขเยอะแบบนี้มา

ก่อนหน้านี้เดินทางไปงานศพพี่ชายที่เลย
แล้วก็เห็นทะเบียนรถกระบะที่ใช้เคลื่อนย้ายศพไปที่วัด

ก็เลยมีการซื้อลอตเตอรี่ หกศูนย์สาม ที่เหลืออยู่ที่แผงมาสี่ใบ
ซื้อหมดเลยเธอซื้อหมดเลยที่ลงท้ายหกศูนย์สามแบบนี้

ใช่ ค่ะ เนี่ย แต่พอ มาตรวจรางวัลที่หนึ่งปรากฏว่าสามตัวหน้าก็ถูก
ตัวหลังก็ถูก สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม เป๊ะ
แสดงความยินดีด้วยกับทุกคนที่ถูกรางวัลนะคะ
ยังมีอีกหลายคนนะฮะสิบสองล้านบ้างแหละหกล้านบ้างแหละ
เปลี่ยนชีวิตของท่านทันทีเลยนะ
ต้องค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ถูก
ไม่เป็นไรค่ะชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ
เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันที่ไม่ถูกนะฮะ